ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอคนต้องตาต้องใจ
แม้ต่างวัยต่างสถานภาพก็ตามที่เพิ่งสร้างครอบครัวมีโอกาสได้ลูกแฝด
สุขภาพระวังโรคเก่าที่เคยสงบกลับกำเริบทั้งไมเกรนโรคความดัน
ให้ระวังอาหารการกินระบบช่องท้องลำไส้มีปัญหา
บาดเจ็บที่ปลายเท้าหรือข้อเท้า การเงินมีแนวโน้มที่ดี
มีรายได้จากหลายทางจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ลูกหนี้ที่คิดว่าเป็นหนี้ศูนย์จะได้คืนรายจ่ายผูกพันต่อเนื่องจากเดือนก่อนๆ
การงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้มีอุปสรรคติดขัด
สัญญาทั้งเอกสารหรือวาจาไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้การเดินทางไกลเรื่องงานยังเห็นผลประโยชน์อยู่บ้าง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์